เรื่องของการขับรถแบบนี้มีคลิปออกมาไม่เว้นแต่ละวันนะฮะ

คนขับรถแท็กซี่เนี่ยเขาแชร์คลิปบอกว่า
ขับรถไปถูกตำรวจสนพญาไทยจับ
มีการเขียนใบสั่งยังไม่พอล็อกล้อด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้โดยสารยังคงนั่งอยู่ในรถนะครับ
ตำรวจชี้แจงว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นการทำตามหน้าที่

เป็นภาพการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจราจร
พื้นที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทยครับ
ที่กำลังเขียนใบสั่งแล้วก็ล็อกล้อแท็กซี่คันนี้แหละครับ
โดยในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียงคนขับระบุว่า
ถูกตำรวจจับโดนเขียนใบสั่งแล้วก็ยังมาล็อกล้อ

แต่ข้อหาห้ามแค่ข้อหาห้ามกลับรถนั่นเอง
ทั้งที่ไม่มีป้ายห้ามกลับ
นะฮะเหตุเกิดก็บนถนนเพชรชบุรีตัดใหม่ครับ

ทางทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็

รถแท็กซี่คันดังกล่าวทำผิด
ตอนแรกตำรวจก็ให้แสดงใบขับขี่

พร้อมกับล็อกล้อซึ่งตอนหลัง

ได้เปรียบเทียบปรับไปตามกฎหมายนั่นเองนะครับ